ก่อนหน้านี้พาไปติดตามข่าวเรื่องของงูกันมาบ้างแล้วค่ะ

ถูกต้องค่ะใครเห็นก็ต้องกลัวกันแล้วค่ะ
เรื่องของงูเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้จะพาไปติดตามประสบการณ์ใหม่นะคะ
ในรูปแบบชีวิตมุมมองของงูค่ะ
ที่พิพิธภัณฑ์งูรูปแบบใหม่
เขาบอกว่าเป็นแห่งแรกแล้วก็เป็นแห่งเดียวในเอเชียด้วยนะคะ
จะสนุกแล้วก็ตื่นเต้นขนาดไหน
ติดตามคุณภูริตาบุญมีนุสรณ์ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
การแสดงโชว์งูระหว่างนักแสดงกับงูเห่าที่กำลังแผ่แม่เบี้ย
สร้างความตื่นเต้นและหวาดเสียวให้กับคนดูลุ้นทุกวินาที

แหล่งท่องเที่ยวเชิงความรู้เกี่ยวกับงูที่แรกและที่เดียวในเอเชีย
งูอาจจะมีมีภาพลักษณ์ที่ดูค่อนข้างน่ากลัว
มันอาจจะไม่ได้ทำให้ทุกท่านแบบออกไปแล้วรักงู
แต่อย่างน้อยที่สุดที่เราคาดหวังก็คือให้ทุกคนที่เข้ามาทุกท่านที่เข้ามานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นนักวิจัยหรือจะเป็นแบบผู้สนใจทั่วไป
คือให้มีความเข้าใจว่าจริงๆแล้วงู มีอันตราย

เรามีวิธีการป้องกันมีวิธีการอยู่ร่วมกับงูได้อย่างอย่างปลอดภัย
พร้อมแล้วแปลงร่างเป็นงูไปรู้จักกับวงจรชีวิตของงู

ที่ออกแบบมาเพื่อให้เราได้เข้าไปอยู่ในโลกของงูแบบถึงเนื้อใน
ตั้งแต่ลูกงูที่เพิ่งฟักออกจากไข่
ก่อนจะเติบโตขึ้นมาเป็นงูตัวยักษ์
ลอกคราบตลอดจนศัตรูตามธรรมชาติ
เรียกว่าออกมาแล้วอาจจะเปลี่ยนโลกที่มองงูไปเลยทีเดียวค่ะ
และในส่วนนี้นะคะเป็นการจำลองอวัยวะภายในของงูค่ะ
เราสามารถเรียนรู้อวัยวะของงูตั้งแต่หัวจรดหาง
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองตามเข้าไปดูกันค่ะ
ภายในจะจำลองอวัยวะของงูการสืบพันธุ์ของงู
อย่างเจ้าเครื่องนี้เมื่อเราสอดแขนเข้าไป
จะแสดงการบีบรัดของงูเวลาที่เราโดนงูรัดค่ะ
ตื่นตาตื่นใจกับงูที่หลากหลายกว่า ห้าสิบ สายพันธุ์
หู งูหลามทองตัวนี้เป็นงูที่ยาวที่สุด

และงูตัวที่ใหญ่ที่สุดอย่างอนาคอนด้าค่ะ

ห้ามถ่ายภาพหรือเคาะกระจก
เดี๋ยวงูจะตกใจได้ค่ะ
ก่อนกลับอย่าลืมแวะซื้อของที่ละลึก

ใครที่อยากลองมาเรียนรู้เรื่องของงูให้ลึกซึ้ง
เปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
แล้วคุณจะรู้ว่างูไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน